แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเซากันก่อน
พลเมืองดีเห็นรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ต่อหน้าต่อตา
การเป็นพลเมืองดีนี่ดีนะครับแต่ว่าต้องระวังด้วย
เพราะว่ารถที่ชนแล้วหนีไปยิงปืนขู่ครับ

พอยิงปืนปั๊บต้องหยุดนะครับนี่
ที่ผมบอกก็เป็นพลเมืองดีดีครับแต่ถ้าเจอคนแบบนี้ก็ต้องระวัง
พลเมืองดีคือนายจิราวัฒน์ศรีสุขปิติรัฐอายุสามสิบปี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถยนต์คันสีดำนะครับ
เห็นป้ายทะเบียนกไก่บใบไม้เก้าสองสามแปดทะเบียนฉะเชิงเซาครับ
หลังก่อเหตุเฉียวชนรถจักรยานยนต์หน้าองค์การโทรศัพท์
ถนนศรีโสธรตัดใหม่ตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
แล้วขับหนีขับเร็วนะครับเลี้ยวเข้าซอยประชาสรรค์ครับ
ที่มีรถเนี่ยสัญจรพลุกพลาด พลเมืองดีมาไปกับหลานชายด้วยครับ
หลานชายสิบสองขวบเอง ไล่ตามไปอย่างกระชั้นชิด พบว่าด้านซ้ายของซุ้มล้อหลังรถยนต์คู่กรณีมีร่องรอยการเฉี่ยวชนก็เลยกดแต่ได้ยินไหมครับปีนปีนปีนนี่ครับพอได้ยินเสียงแต่กดดัน ค่ะ อืม
คนในรถชักปืนมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด นายจีราวัตรพลเมืองดี
เล่าบอกว่ารถยนต์คู่กรณีเนี่ยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม
เลี้ยวเข้าซอยประชาสรรค์กระทันหันตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่มาทางตรง
เบรกไม่ทันครับชนท้ายรถยนต์อย่างจังร่างของคนขี่รถจักรยายน
กระเด็นกระแทกพื้นแต่รถยนต์คู่กรณีไม่จอดลงมาดู
คนเจ็บแม้แต่นิดเดียวเขาตัดสินใจครับขี่รถจักรยายน
ไล่ตามให้มารับผิดชอบแต่ไม่คิดว่ารถยนต์คู่กรณีจะชักปืน
ยิงขู่เคราะห์ดีที่ไม่โดนใคร
แล้วเขาไม่จอดผมก็เลยขับตามไป ขับตามเพื่อให้เขาให้เขากลับมามาดูมาดูเขาที่ที่ชนนะครับ แล้วไป พอขับตามไปเรื่อยผมบีบบีบแตรไปให้เขาจอดแล้วเขาเขาไม่จอดเขาก็ยิงปืนขึ้นฟ้ายิงขู่เลยครับ ครับ แล้วหลังจากที่เราโดนเขา
ชักอาวุธปืนยิงเนี่ยเราดำเนินการยังไงต่อไปครับ

กลับไปดูมอเตอร์ไซค์กันหน่อยที่เป็นยังไงบ้าง
มอเตอร์ไซค์หลังเกิดเหตุกู้ภัยเร่งประถมพยาบาล
ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีครับ
อาการสาหัสฮะนอนมึนงงอยู่กลางถนน
ไม่สามารถสื่อสารได้ ไม่พบเอกสารระบุชื่อว่าเป็นใครนะครับ
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรก่อน
ส่วนรถจักรยานยนต์นะครับล้อชี้ฟ้าอยู่เลย
คือเขาบอกว่าตะแกรงหน้ากับล้อหน้าเนี่ยบิดงอพังเสียหาย
ส่วนความคืบหน้าวันนี้นะครับพันตำรวจโทอาทิตย์พิสิทธิ์กูล
รองผู้กำกับการสพเมืองฉะเชิงเซาเปิดเผยบอกว่า
ทราบชื่อผู้ครอบครองรถยนต์คู่กรณีแล้ว
คือนายพิพัฒน์สุริยะอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นคนตะบนสิบเอ็ดศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าเขาเป็นคนก่อเหตุชนแล้วหนีหรือเปล่า

โดยให้พลเมืองดีเนี่ยมายืนยันทะเบียนรถยนต์อ้าวปรากฏว่า
คู่กรณีสรุปว่าเป็นคันเดียวกันครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดฮะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุนะครับ

เป็นปืนและเครื่องกระสุนแล้วก็รถคันก่อเหตุ
โดยอ้างว่าที่ไม่จอดรถนะเพราะคิดว่า
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคงไม่เป็นอะไรมาก

เขาบอกโมโหไงก็มอเตอร์ไซค์จี้ตามจี้ตามไม่เลิก

ตำรวจแจ้งข้อหานะครับเกี่ยวกับอาวุธปืน
ส่วนคดีจราจรต้องให้เจ้าหน้าที่สอบเพิ่ม

ส่วนอาการของคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่รถคันนี้
ไปตัดหน้าเขาเนี่ยตอนนี้อาการยังคงสาหัสนะครับ